สวัสดีค่ะ ขอโทษค่ะคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่นะฮะ สด ก่อนค่ะ สดค่ะครู ค่ะข่าวใส่ไข่ สดค่ะ ใหม่
ให้เยอะค่ะเอาละฮะทุลักทุเลกันพอสมควรพระราชบดีที่สี่สิงหาคม
ค่ะนะฮะแน่นอนวันนี้ขอต้อนรับครูอ้วนอีกครั้งตามคำเรียกร้อง
สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ของชาวข่าวใส่ไข่ฮะ เนาะ วันนี้รถติด
ค่ะต้องยอมรับวันนี้เป็นวันที่รถติดพอสมควร ฝนจะตกไง ตั้งเขามืดมาเลย
แต่เมื่อสักครู่นี้ตอนที่ครูว่านั่งรออยู่ในรถตอนที่มาถึงอะนะ ค่ะแม่
เมฆมืดอยู่ฝั่งทางด้านของตรงข้ามของไทยรัฐ เออแปลกมากเพราะฝนทางด้านนี้ ค่ะ
ไม่ตกนะแล้วก็เมฆก็ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ทราบตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะ ฮะ อะ มาโอเคฮะเนาะ โอเค นะ
ขอเชิญคุณหนุ่มกัญชัยเลยแล้วกันนะฮะ มาข่าวคุณข่าวแรกเชิญ
เชิญค่ะ เชิญค่ะพี่หนุ่มค่ะ พี่หนุ่มไปนั่งเป็นเป็นกล้องซะแล้ว
สวัสดีค่ะคุณหนุ่มค่ะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ผมไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะฮะ คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงคิดถึงนะคะ ครับผม
ทุกคนเหมือนกันนะครับ เฮ้ย รถติดมากครับพี่ ค่ะ เป็นไงคะเจอฝนไหมคะ
อ้วนว่าอ้วนไม่ติดนะอ้วนมาจากทางด้านบางนาค่อนข้างก็จะโล่งเลย
แสดงว่า จริงเหรอ แสดง ตามหลังมดดำมาเลยครับครับรถติด
โอ้โหติดติดติดติดมากเหมือนกันฮะ

โอเคนะครับไปเรื่องแรกวันนี้นะครับ
เรื่องราวของยิงถล่มอุบลนะฮะโอ้โห

ยิงกันนะครับที่อุบลราชธานีนะครับ

เป็นตลาดอุบลสแควร์
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายนะครับ

หรือว่าคิงวัดใต้ทำใจนะฮะแล้วก็อีกคนนึงคือนายโชคธวัฒน์นะครับ
หรือเป็ดบ้านข้ามพันกว้าง ไม่แน่ใจสรุปว่าต้นสายปลายเหตุมาจากไหน
เนี่ยนะครับยังมีผู้บาดเจ็บอีกเจ็ดรายด้วยกันนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานนะบอกว่าทางตำรวจเองเนี่ย
ได้ทำการตรวจสอบพื้นที่ ไปพบกระสุนปืนเป็นปืนกลยิงเร็ว เอ็ม สิบหก นะฮะ
ยังมีปืนลูกซองยาวปืนพกสั้นขนาดเก้ามอมอ
ทั้งหมดเนี่ยนะครับตำรวจก็เก็บไว้เรียบร้อยนะครับ
รวมกับที่เก็บได้เมื่อคืนประมาณอีกสักหนึ่งร้อยนัดเศษนะครับ โอ้โห
แล้วก็ยังไปพบรถกระบะนะฮะเป็น รถมอเตอร์ไซค์ด้วยก็มีนะฮะ
คือทั้งหมดเนี่ยนะได้รับความเสียหายอีกห้าคันฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกระบะเอ่ยเป็นรถยนต์เป็นมอเตอร์ไซค์ต่างนี่นะฮะ
ปืน เอ็ม สิบหก ปืนลูกซองแล้วก็เป็นเก้ามม อืม
เนี่ยนะครับคือเก็บรวมรวมมาแล้วเนี่ยนะฮะ
เขาบอกตอนนี้เนี่ยเอาร้อยกว่านัดแล้วจากตอนแรกเจ็ดสิบกว่านัด
น่ากลัวจัง อืม เนี่ยครับ
การตำรวจภูทรภาคสามนะครับก็ได้มีการรายงานบอกว่า

ซึ่งตำรวจเองสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งคน
จากการสอบสวนก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับ
นัดไปเคลียร์ปัญหากันนะฮะในบริเวณดังกล่าว
แต่การเจรจาเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จล่ะครับหลังจากนั้นก็งัดปืนแล้วยิงใส่กันนะครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ยฮะ น่ากลัวมาก โดยเรื่องนี้นะครับท่านผบตรนะครับท่านสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับลงพื้นที่เองคุณผู้ชมครับ เพื่อเรียกประชุมชุดสืบสวนติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเองเลยนะครับ
ได้มีการสั่งการด้วยนะฮะให้มีการเร่งจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
นี่นะฮะล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่ได้ทำการพิสูจน์ทราบนะครับ
ถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยมีสิบรายด้วยกัน
ครับ โดยมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาไปแล้วนะครับสามรายเบื้องต้น
ครับแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นและความผิดตามพรบออาวุธ
ปืนเครื่องกระสุนปืนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ในส่วน
ของการก่อเหตุนะครับก็ทราบว่าเป็นกาดครับของสถาน
บันเทิงสองแห่งด้วยกันซึ่งอยู่ติดกันครับนั่นก็คือร้าน
เอกมัยสี่แปดเจ็ดนะฮะ ส่วนอีกร้านหนึ่งชื่อว่าร้านพญา
เนี่ยนะฮะโดยมีปัญหานะครับเนื่องจากร้านจำหน่าย
สุราเนี่ยอยู่ติดกันทำให้กาดทั้งสองร้านเนี่ยนะครับ
ไม่ถูกกันครับมีการกระทบกระทั่งกัน เนี่ยนะฮะแล้วอุ้ย
เป็นคนกลางนัดเคลียร์ปัญหาส่วนตัวให้ เห็นไหมฮะมีคิง อ๋อ
ลาย นี่เสียชีวิตนะครับเป็ดพญายอนี่เป็ด เสียชีวิต อืม
เห็นไหม เนี่ยนะฮะ เป็นฉายาของเขา เขาบอกปกติแล้วเนี่ย
นะครับบริเวณนี้นะจะมีตำรวจสายตรวจเนี่ยมาตรวจตรา
อยู่เป็นประจำนะครับแต่เมื่อวานทั้งสองฝ่ายก็นัดมาคุย
กันครับจึงมีการเตรียมอาวุธมาแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รับ
แจ้งช้าด้วยนะครับทำให้ไประงับเหตุไม่ทัน
สำหรับสถานบันเทิงที่เกิดเหตุครับก็ได้มีการเรียนให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดทราบแล้วนะครับ
ถึงความผิดเบื้องต้นเรียบร้อยเนื่องจากร้านแถวนี้เนี่ย
ขออนุญาตแค่จำหน่ายสุราครับแต่ว่าไม่ได้มีใบอนุญาตเป็นสถานบันเทิงนะครับ
อืมอ่าเนี่ยนะครับตรงจุดนี้เขาจะมีชื่อด้วยนะ
เป็นเป็นชื่อเหมือนกับเป็นลานอะไรสักอย่างเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีเหตุเด็กไปตบกัน
แถวนี้ก็มีนะฮะเป็นเหตุทะเลาะกันต่อยตีกันเหตุแบบยาเสพติดนะ
เขาบอกแถวแถวเนี้ยแหละฮะ เนี่ยนะครับ ก็เป็นร้านที่อยู่ติดกันแล้วครับ
คุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะพญายอกับเอกมัยสี่แปดเจ็ดนะฮะ
คิงวัดใต้ กับอีกฝั่งหนึ่งเป็ดบ้านข้าม เห็นไหมเนี่ยนะฮะ
คือทั้งสองฝั่งนี้นะครับก็คือไม่พอใจไม่ถูกกัน
อืมก็ไม่ต้องน่ารุนแรงขนาดนี้เนอะ ก็เป็นกาดด้วยกันทั้งคู่
ก็มีคนอื่นได้รับบาดเจ็บด้วยนะ นะฮะ เขาบอกมีเสียชีวิตสองคนอะ
ก็สองคนก็คือคนที่ดวนกันมา ก็คือคนดวนกันเองจนตายอ่า
เนี่ยนะฮะ อ้าวโอเคนะครับ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
วันนี้นายกไปกาญจนบุรีนะอย่างแรกที่เขาดูกันก็คืออ่าน
นายกเนี่ย ทะเบียนรถอะไรนะฮะแต่ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ที่บรมราชานุสวรีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยตำบลดอนเจดีที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
วันนี้นายกครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาพร้อมด้วยคณะเนี่ย
เดินทางมาสักการะบูชาบรมราชานุสวรีสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะฮะ
นี่ จากนั้นปุ๊บนายกก็เดินทักทายคนที่เข้ามารอต้อนรับนายกอยู่
แต่ก็มีคุณชายพงแสนดีอายุแปดสิบเป็นหมอช้างฮะหมอช้างนี่อยู่ที่ไซ
โยกเนาะเข้ามาต้อนรับพร้อมมอบผ้าขาวม้าแล้วก็หินตายายเนี่ย
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำให้ผู้ได้รับ
เนี่ยหนึ่งที่เขาให้ไปเนี่ยให้มีใจจิตใจที่หนักแน่นนะ
ใครจะว่ากล่าวยังไงก็ไม่โกรธเขาบอกหินเนี้ยเป็นหินตาย
หินยายนะและเป็นหินที่ทำให้คนเนี่ยมีความสามัคคีแบ่ง
ปันความสุขครับทั้งนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าระหว่างที่นายกเนี่ย
ถ่ายรูปกับนักเรียนจากโรงเรียนวัดดอนเจดีอยู่นั้นน่ะก็
มีนักเรียนคนหนึ่ง ก็ได้มาหานายกนะนี่ดู นี่ นายกก็ถ่ายรูป
นักเรียนนั่นแหละที่วัดดอนเจดี ก็มีนักเรียนรายหนึ่ง
บอกนายกช่วยเซ็นช่วยเซ็นลายเซ็นให้หนูหน่อย มีเสียงไหม
ขอเสียงหน่อยอ๋อไม่มีเสียงเนาะ นะฮะ ก็แบบช่วยเซ็น มาแล้วมาแล้ว
ให้หน่อยพร้อมขอกอดนายกเพราะชื่นชมเมื่อได้กอดแล้วเด็กร้อง
ไห้ เขาบอกเขาชื่นใจเหลือเกินได้กอดนายกตู่เนี่ยซึ่งพล อืม
เอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้พูดกับเด็กเพราะว่านี่ให้ตั้งใจเรียน
หนังสือนะให้จบแล้วตั้งเป้าเอาไว้สิ่งที่ต้องการอะไรเพราะ
จะมีการจ้างงานเป็นจำนวนมากนายกว่าอย่างนั้น ขอให้ทุกคน

นี่เด็กร้องไห้กันเลยนะฮะนี่

ไม่มีเสียงเนอะเสียดายไปหน่อย
นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้นายกเขาลงพื้นที่
ทางด้านถ้าสมมุติจะไปดูกันวันที่แปดนะเราพูดถึงนายกตู่
ต้องพูดถึงรองนายกป้อม ปรากฏว่ารองนายกเนี่ยเขาจะลงหนอง
คาย เนาะเฮ้ยป้ายมีคนพูดถึงป้ายที่จะลงหนองคายดีมาก ค่ะ
เลยอะว่านี่เขาบอกว่าอยากแต่ไม่รู้มีป้ายหรือเปล่านะมีรูป
หรือเปล่านะฮะนี่คือไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรงแน่แน่ อะไรคะ อ๋อ คำของลุง
ป้อม ราคาของลุงป้อมเขาบอกไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรงแน่ๆเนี่ยแต่
จริงแล้วไม่มีรูปก็เลยเล่าแค่นั้นที่จริงมันจะต้องแบบว่าไม่
มีรูปเนาะโอเคถ้า
กำกับโจ้หน่อยไหมฮะ วันนี้หลายหลายคนก็พูดถึงผู้กำกับโจ้ โอ้
ซึ่งอย่างที่บอกว่าสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยนะครับ เออ คุณจันจันจันทาอุทนผลเนี่ยมารดาของผู้กำกับโจ้เราจำผู้กำกับโจ้กันได้แล้วเนาะ
เขาเดินทางไปยื่นคำร้องขอให้ศาลเนี่ยออกหมายจับหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดสุดเนี่ยนะครับ
หลังจากที่สารชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษาประหารชีวิต

ผู้ต้องหายาเสพติดลายหนึ่ง
เราน่าจะจำกันได้สำหรับผู้กำกับโจ้เนี่ย

นะที่มีการคุมถุงดำทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติดเนี่ยจน
เสียชีวิตคาโรงพักเลยนะฮะ โดยสารเนี่ยได้ลดโทษให้ผู้
กำกับโจ้เหลือจำคุกตลอดชีวิตเมื่อวันที่แปดมิถุนายน
นะครับซึ่งคุณแม่ของเขาเนี่ยคุณจันทาเขาเปิดเผยว่าณวันนี้ลูก
ชายของเขาสำนึกในการกระทำผิดดังกล่าวแล้วแล้วก็รู้สึก
เสียใจเป็นอย่างมากที่ขาดความรอบครอบในการปฏิบัติหน้าที่
ให้เป็นไปตามกฎหมายจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตพร้อมน้อม
รับโทษตามที่สารพิพากษามา และไม่ประสงค์ที่จะต่อสู้ใน
ชั้นอุทธรณ์หรือดีกาอีกต่อไปคือก็ยอมให้เขาเขาบอกว่าลูกเขา
พร้อมที่จะติดคุกแล้วล่ะ ยอมรับแล้วขณะที่น้อง ก็ยอมรับ
สาวของผู้กำกับโจ้ฮะเขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยอยากจะรับ
ผิดชอบต่อสิ่งที่ได้ทำลงไปจึงขอรับโทษแล้วก็ขอจ่าย
เงินเยียวยาให้กับผู้ครอบครัวผู้เสียชีวิตตามที่ได้ตกลงกัน
ไว้เนาะถ้าสมมุติใครจำมาได้คดีผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นคดี
ที่หลายหลายคนจับตามองกันนะฮะตอนนั้น อืม ค่ะ นะครับ อ้าวเดี๋ยวก็ต้องไป
เหมือนกันบอกว่าจากกรณีที่เขาเองได้มีการเปิดคลิปของทาง
ฝั่งภูมิกับโจ้ออกไปเนี่ยนะฮะทำให้มีการขู่ออกมา
ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ
เช็คบินทนายตั้มทนายตั้มเองก็ได้มีการออกมาพูดใช่ไหม
ครับทนายตั้มไม่รู้แต่ทางพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็ออกมาพูดว่าทุกอย่างต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย
เข้าใจอันนี้อันนี้อันนี้มุมของของทางฝั่งพ่อแม่ของเขา
ที่บอกมาถูกไหมแต่ว่าทางฝั่งของทนายตั้มเองวันนี้เพิ่งเป็นข่าวแล้วก็คือมีการแบบโอ้โห
ให้ข่าวคนนี้บอกว่านี่เห็นไหม
ผมไม่เชื่อว่ากับโจ้เนี่ยจะสำนึกผิดจริงเพราะเตือนก่อนยังขู่อาฆาต
นี่นะเพราะเดือนก่อนยังขู่อาฆาตผมจากในเรือนจำ
ว่าที่ต้องติดคุกเพราะผมเปิดคลิปนาทีสังหาร
แต่ที่ภูมิกับโจ้ไม่อุทธรณ์และเยียวยาโจทย์ร่วม
หลายคนสงสัยว่าแบบนี้ภูมิกับโจ้จะติดคุกจริงกี่ปี
เป็นคนอื่นคงมีอีกสิบห้าปีแต่ระดับภูมิกับโจ้ผมหวังว่าคงติดสัก ห้าถึงเจ็ด ปีก็ออกมาหลั่นล้าได้แล้ว
อืม อันนี้ที่เขาบอกกันไป

คนละแบบกับที่แม่เขาพูดเนาะ

เอาละฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้คุณหนุ่มบอกว่า ทางแม่เขาออกมาพูดอีกอย่างหนึ่ง

แต่ทางทนายตั้มซึ่งทนายตั้มกับภูมิกับโจ้นี่เขามีความเกี่ยวข้องกันยังไงคุณหนุ่ม
ก็คือตอนนั้นที่มีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือเรื่องมันถูกเปิดโดยทนายเดชาก่อน อืม

ทนายจุ๊กกรูเนี่ยนะฮะก็มาเปิดบอกว่ามีกรณีของทางตำรวจเป็นผู้กำกับเนี่ยได้มีการไปใช้ถุงดำเนี่ยนะครับ

พอหลังจากนั้นก็ปรากฏว่าอีกวันรุ่งขึ้นต่อมาเลยในตอนนั้นเนี่ยทนายเดชากับทนายตั้มเนี่ยไม่ถูกกัน
ทนายตั้มเนี่ยก็เลยเปิดคลิปเลยว่ามันมีกรณีนี้แหละ เอ่อก็คือเอาคลิปมาเปิดเลยหลังจากนั้นก็นำไปสู่กระบวนการจับกุมผู้กำกับโจ้

นี่คือที่มาที่ไปในตอนนั้นเนี่ยนะฮะและเป็นข่าวที่ดังมากๆเลยเนี่ยนะครับก็นี่คือโฉมหน้า นะฮะในเหตุการณ์ครั้งนั้น นะฮะ ฮะ
ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาอะทนายตั้มหรือทนายสิทธาใช่ไหมเขาให้สัมภาษณ์ในประเด็นว่า ไม่ปักใจเชื่อนะ ที่อดีตผู้กำกับโจ้จะสำนึกผิด
หรือยอมรับโทษทั้งหมดเพราะว่าในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยตนได้ทราบจากคนรู้จักผู้อดีตผู้กำกับโจ้
พูดถึงตนหมายถึงพูดถึงทนายตั้มเนี่ยนะว่าในเรือนจำว่าเป็นต้นเหตุและสาเหตุที่ทำให้ต้องติดคุก
เนื่องจากทนายตั้มเป็นคนนำคลิปเหตุการณ์ขณะที่ผู้กำกับโจ้เนี่ยใช้ถุงดำคลุมศีรษะทรมานผู้ต้องหา
เขาพูดออกมาเพราะเขาอยู่ในห้องด้วยกัน
โกรธ แค้นนะครับ เขาบอกว่าที่เขา ติดคุกก็เพราะผมมาเปิดคลิป เปิด ไม่ได้ว่าเป็น ตลาดสด
อยู่ข้างในนะครับก็ให้ศึกษาธรรมะนะครับแล้วก็รู้ว่าการกระทำของตัวเองเนี่ย
มันผิดจริงหรือเปล่านะครับพอให้สำนึกผิดให้จริงๆ
จะได้ไม่ต้องมาโกรธแค้นคนข้างนอกครับผม
นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทนายตั้มเขาบอกว่าให้ฝึกธรรมะเยอะ

หนุ่มก่อนที่ฉันฝึกกับเธอฝึกก่อนเนอะ

ภูมิกับโจ้แล้วก็ภูมิกับมดดำก็ไปด้วย

อีหนุ่มมึงควรจะฝึกให้สงบสติสูง

หายใจลึกหายใจลึก
หายใจลึกก่อนหายใจลึกเออหายใจลึก

ตัวลอยปุ๊บปุ๊บ ไม่ได้นะ ไม่ต้องหรอกหนุ่ม การจัดรายการกับเธอ

ซึ่งผู้กำกับทนายตั้มเนี่ยเขาเปิดแชทลับ
แชทลับเนี่ยก็มีข้อความระบุแหละว่าอยู่ในเรือนจำคลองเปรม
เขาพูดอย่างนั้นนะว่าอยู่ในโรงจำคงไปไง
เขาพูดไม่ใช่เราพูด ถูกต้อง เออ เขาพูด อยู่อย่างสุขสบาย
เหมือนแบบว่าผู้กำกับโจ้อยู่อย่างสุขสบาย
อยู่ในคุกมันก็คงไม่มีใครอยู่สุขสบายหรอกมั้งฮะแล้วก็
ยังมีอำนาจที่จะสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ในเรือนจำไปแล้วสี่นายด้วย ก็เขาบอกอย่างนั้นแต่ จริงเหรอ
ก็ คนก็เลยบอกเฮ้ย ใครอยู่ในคุกแล้วสบายมีจริงเหรอ อืม เหรอแม่มันเนี่ย งั้นติดไปทำไมแม่ถ้าเกิดสบาย ขนาดนั้นนะ เออใครจะอยู่ในคุกแล้วสบาย
อันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วใครต่อ
ก็นั่นแหละเขาว่าอย่างนั้นมันก็เลยแบบว่าหลายคนก็เลยพูดถึง

นะอ้าวไปของคุณต่อผู้กำกับบางพัฒน์นั่นแหละ
เขาตั้งคณะกรรมการสอบสวนปมทำอนาจารย์ดาราสาว

ไม่ใช่ ฉันดูข่าวว่าจะอ่านก็มัน
ก็สคริปต์มึงมีให้กูอ่านแค่นี้กูจะไปอ่านยังไงต่อล่ะ

ทิ้งก็ให้ผมแล้ว
เอากลับมาดิฉันได้ไหมอะถ้างั้นสลับกันบ้าง คืออย่างนี้

เวลา ทบทงชาติเราจะได้พูดได้แล้วตอนนี้

ไปอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ
ทนายตั้มอีกเหมือนกันนะครับคือออกมาเปิด

ทนายตั้มบอกว่าแกเล่นหนัง นะเล่นหนังนะ ไปถูกตำรวจนายหนึ่งเนี่ยนะครับคือ
อนาจารย์ เนื่องจากน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาไปเที่ยว นะฮะกับเพื่อนรู้สึกนะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็น้องเนี่ยเขาหลับไป แล้วก็หนึ่งในเพื่อน
ของเพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยแล้วเป็นตำรวจ นะฮะ คือไปเหมือนกับอนาจารโดยการเอ่อเหมือนกับ
คุณผู้ชมครับพันธุรกิจเอกปริญญาเหลืองอุทัยนะฮะผู้กำกับการสอนอบังพลัดท่านก็เปิดเผยถึงความคืบหน้า
ที่กรณีทนายตั้มสิทธาพาดาราสาวลูกครึ่งเนเทอร์แลนด์นะฮะ
เข้าไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสนคันนายาว
หลังไปถูกตำรวจยศพันตำรวจตรีนะตำแหน่งสารวัตรในสังกัดกระทำอนาจาร
เมื่อช่วงกลางดึกวันที่สองสิงหาคมที่หมู่บ้านหรูย่านสายไหม
บอกว่าเป็นเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาให้ความสนใจมาก
สนบางพลัดได้มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ซึ่งจะใช้เวลาในการสอบสวนข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุด
ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกนเรนเครื่องสนุกเป็นผู้กำกับสนคันนายาว
ท่านก็เปิดเผยนะครับบอกว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ยังไม่ได้มีการนัดเข้ามาพบกับทางพนักงานสอบสวนนะครับ
หาอาจจะยังไม่พร้อมให้ปากคำในตอนนี้ก็ได้
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนเองนะครับจะมีการดำเนินการเรียกพยานในที่เกิดเหตุครับ
เข้าให้ปากคำหากมีมูลว่าตำรวจคนดังกล่าวมีการกระทำความผิดจริง
เดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่ทนายตั้มก็บอกว่าตอนนี้ผู้เสียหายสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
ไม่พร้อมจริงๆนะครับที่ให้สัมภาษณ์แต่ยังยืนยันครับว่า
จะดำเนินคดีนี้ให้ถึงที่สุดครับขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของผู้เสียหาย
ไม่อยากให้เป็นข่าวเพราะกลัวว่าจะไปกระทบต่อชื่อเสียงต่างนานา
ล่าสุดทนายตั้มก็บอกด้วยนะครับบอกว่าพนักงานสอบสวนสนคันนายาว
ติดต่อให้คู่กรณีมาพบแล้วนะครับแต่ไม่ทราบว่าได้เข้ามาพบแล้วหรือยัง
ส่วนที่มีข่าวว่าจะติดต่อมาพูดคุยเจรจาตอนนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางผู้เสียหายนะครับว่า
จะยอมคุยด้วยหรือเปล่าซึ่งเท่าที่พูดคุยกับทางน้องเขาเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ไม่เห็นมีใครติดต่อมา เนี่ยนะครับโดยในวันเกิดเหตุครับตัวน้องคนนี้นะครับได้มีการดื่มตั้งแต่ที่ร้าน
ซึ่งเป็นงานวันเกิดของคนในกลุ่มแต่เมื่อมาถึงบ้านก็ไม่ได้ดื่มแล้ว
ก่อนที่น้องคนนี้น้องน้องดาราคนนี้จะไปนอนกับเพื่อนเนี่ยนะฮะก็ยังดื่มกันอยู่
พอตอนตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเพื่อนเหลืออยู่คนเดียวแต่อีกสามคนกลับบ้านไปแล้วแล้วก็ ไม่รู้ด้วยกลับไปตอนไหน อืม
อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามีคนเป็นนกต่อ อ่า มีคนเป็นนกต่อ ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ของทางตำรวจแล้วนะฮะ
ที่จะสืบหาข้อเท็จจริงต่อไปคำว่านกต่อในที่หมายถึงว่าอาจจะไปด้วยกัน
แต่เวลากลับปุ๊บอาจจะแบบทิ้งน้องไปเลยให้น้องอยู่กันตามลำพังหรืออะไรหรือเปล่า
ก็จะต้องเป็นเรื่องหนึ่งไปเลย อ้าวเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันตำรวจก็ต้องไปไล่สืบกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกจะมีการสืบหาข้อเท็จจริงในส่วนนี้แหละว่านกต่อหรือไม่นกต่อ
จะมีบุคคลที่สามหรือเปล่าแค่นั้นแหละเนาะ อะ โอ้โห
มาฟังเรื่องฝีดาดกันบ้างไหม อ่า
ช่วงนี้เขาบอกว่าฝีดาษลิงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่กำลังกำลังเป็นข่าวอยู่ในวงการนะคะ
แล้วก็อาจจะมีช่วงของการที่บอกว่าฟักตรงฟักตัวมีกี่วันกี่วันอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะยังงงกันอยู่เพราะฉะนั้นคุณหมอธีระค่ะ
คุณหมอธีระวรธนารัตน์อาจารย์ประจำคณะแพทยศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็ได้โพสต์ใน Facebook บอกว่าระยะฟักตัวของฝีดาษลิงเนี่ย
มันจะมีข้อมูลจากในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดา หรือองค์การอนามัยโลก
บอกว่าที่ระยะฟักตัวในระยะ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันนั้นนะอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ
เพราะไม่มีแหล่งข้อมูลใดเลยที่ระบุแบบนั้น
ก็เลยบอกบอกว่าอาจจะมีโอกาสในการที่ ฟักตัวมากได้ สาม วัน
หรือยาวไปถึง ยี่สิบเอ็ด วัน
นั่นหมายความว่ามีข้อมูลที่สำคัญมากนะ การที่จะแนะนำ
ให้ประชาชนของเราเนี่ยต้องระมัดระวังในกรณีที่ชาวต่างชาติที่เราเจอในประเทศไทยนะคะที่บอกว่าเป็นฝีดาษลิงรายที่สามหากมีระยะฟักตัว ในสามวัน อาจจะต้องเป็นการที่เฝ้าระวัง
เพราะว่าต้นต่อของโรคอาจจะมาจากภายในประเทศก็ได้
ถ้าหลุดไปอาจจะเกิดปัญหา
ในการแพร่กระจายในชุมชนได้ สำคัญนะในช่วงระยะเวลาเพราะ อืม
ก็ต้องต้องรับข้อมูลตรงนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะแต่อย่าเพิ่ง
ตื่นตระหนกนะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นคนที่สามแล้ว แล้วทั้ง ใช่
หมดเลยเนี่ยก็คือเกิดจากเป็นผู้ชายหมดเลยแล้วก็ต้องยอมรับ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของฝีดาษลิงอันนี้คือทั่วโลก
นะณตอนนี้เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควรว่า
ฝีดาดลิงเกิดจากการร่วมเพศ เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ แต่ตอน
ช่วงติดเนี่ยมันช่วงฟักตัวหรือว่าในช่วงแล้วแต่เราก็ไม่รู้ไงฮะเพราะว่า
มันจะฟักตัวหรืออะไรได้นานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อืม แต่พอ
เห็นข่าวออกมาเนี่ยมันก็คือจะเป็นเป็นแผลเกิดขึ้นมาก่อนเลย
ใช่ไหมคะซึ่งจะเกิดที่อวัยวะเพศก่อนไม่ใช่เกิดที่ผิวหนังก่อน
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีเลยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอก
เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดวันอะเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นช่วงที่
แบบว่า ใช่แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่ภูมิใครสูงกว่า แต่ในตอนเนี้ย
บอกว่าเราต้องระมัดระวังตั้งแต่สามวันแล้ว เพราะว่าทางด้านของข้อมูลจากอเมริกา
แคนาดาและองค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกบอกว่าไม่น่าจะถูกต้องในการที่ระบุไว้ว่า
เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วัน เพราะไม่มีข้อมูลแหล่งใดระบุไว้เช่นนั้นเลย นะฮะ
อันนี้ก็ฟังไว้เป็นข้อมูลนะคะ แต่ก็แน่นอนว่าต้องระวังก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เขาเมื่อเมื่อ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อันนี้ทั่วโลกเขาพูดมาหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันเอ่ยหรืออะไรเอ่ย
ตอนนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าโดยส่วนใหญ่วันนี้มีคนไทยที่ติดจริงเนี่ย
หนึ่งคนนะฮะส่วนอีกสองคนเนี่ยถือว่าเป็นชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ เนาะ เบรกกันก่อนเนอะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ ค่ะ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ที่ผ่านมาเขาบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยในอนาคตเรามาดูกันนะครับ
อย่างเช่นถ้าสมมุติกฎหมายเนี่ยผ่านตัวหนึ่งคือกฎหมายให้ชาวต่างชาติสามารถ
มาครอบครองที่ดินที่ดินได้มันก็มีคำถามอยู่คำถามหนึ่ง
รุ่นลูกรุ่นหลานมันก็คือความต้องการก็ต้องการสูงถูกต้องไหมฮะ
ก็จะมีคนต่างชาติสามารถมาซื้อที่ดินในในกรุงเทพได้หรือในประเทศไทยได้เนี่ย
เขาบอกเอารุ่นลูกรุ่นหลานเราอาจจะไม่มีไม่มีเงินซื้อที่ดินเราก็ได้นะ
เพราะว่าความต้องการมันจะสูงของชาวต่างชาติ
ก็จะเป็นของคนต่างชาติไปหมดหรือเปล่าอันนี้คือที่เขาหลายหลายคนกำลังจะพูดกันอยู่
หรือถ้าในอนาคตแล้วเนี่ยเราเราขายคอนโดขายอะไรกันไปเนี่ย
แล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานเราจะซื้อกันยังไงคอนโด
ใช่ ก็ก็ พูดกันอยู่ ถูก ตอนนี้เขา ปรับราคาที่ดินนะ แพงมากเลยอะ
ซึ่งวันนี้เขาบอกเลยว่าบึงกาลครับพี่หนุ่มได้เหรอ

เขาหมายถึงในกรุงเทพในกรุงเทพเนี่ยวันนี้คือ
รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์
ธนาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาบอกเลยว่าวันนี้ดัชนีราคาที่ดินเปล่า
หมายถึงว่าที่ดินก่อนการพัฒนาเนี่ยนะฮะในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ในปริมณฑลตอนนี้ไตรมาสที่สองแล้ว
เราอยู่ในไตรมาสที่สองเนี่ยค่าดัชนีเนี่ยเท่ากับ สามร้อยห้าสิบสี่จุดห้า จุด
เท่ากับมันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามูลค่าของที่ดินเนี่ย
เพิ่มขึ้นสี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
เขาวัดมาตั้งแต่ต้นปีคือไตรมาสที่หนึ่งนะฮะไตรมาสก่อนหน้านี้
แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์คือจากปีที่แล้วอืม
แสดงว่าวันนี้ที่ดินเปล่าเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
แล้วก็แสดงให้เห็นว่าที่ดินเปล่าเลยนะก่อนจะพัฒนาเลยเนี่ย นะ
มีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่เป็นการปรับเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลง
คือในช่วงที่คนก็ไม่มีเงินจะซื้อหรือยังไม่มีการก่อสร้างอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
ถ้าเทียบกับเฉลี่ยย้อนหลังเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยที่ดินทุกจุด
เราคิดถึงว่าเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยเราไปตรงไหนเราออกไปพุทธมนตรสายหนึ่งสายสองสายสาม
ราชพงศ์ราชพฤกษ์เห็นไหม ขึ้นโครงการกันเต็มไปหมดเลย ใช่ ใช่
แต่ห้าปีก่อนโควิดโควิดนี่ก็จะสามปีแล้วก่อนหน้าโควิดสักปีกว่าเนี่ย
ต้องยอมรับการก่อสร้างชะลอตัวลงถึงแบบว่ามีข่าวมาว่าเฮ้ยมัน oversupply หรือเปล่า
อืมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาบอกมันขึ้นแล้วไงตอนเนี้ย คือปีนี้งั้นเหรอ
ไปแล้ว ใช่ช้าไปแล้ว ช้าไปแล้ว เขาบอกปัจจัยจริงๆที่ทำให้ราคาที่ดินเปล่าๆเนี่ย
มีการเพิ่มขึ้นเนี่ยในอัตราที่ชะลอตัวลงเนี่ย หนึ่งเขาบอกมาจากภาวะเศรษฐกิจเนี่ย
ที่ชะลอตัวสองการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้เราจับตากันเนี่ย มีผลมาก
สงครามรัสเซียยูเครนยังไม่จบนะฮะเมื่อวานเนี้ย จีนกับไต้หวัน กำลัง จะ อืม
ตึงเครียดกันต่ออีกซึ่งเมื่อวานเนี่ยตึงเครียดกันทั่วโลก ใช่
จริงแล้วเขาบอกว่าถ้าเรานับกันแล้วรัสเซียก็มหาอำนาจ
อเมริกาก็มหาอำนาจจีนก็มหาอำนาจซึ่งอาจจะทำให้สิ่งปลูกสร้างเต็มอัตรา
เอางี้ซื้อที่ดินเปล่าเก็บไว้ก่อน อืมก็เลยสูงขึ้น ถูก
ซื้อที่ดินเปล่าเก็บไว้ก่อน เขาว่าอย่างนั้น
จะลดภาษีให้เธอนะ หมายถึงต้นไม้มันจะต้องห้าปีหกปีแล้วอะไรอย่างนี้

ลงปลูกอะแล้วเราจะไม่ต้องเสียภาษีหรือเสียภาษีน้อยลง ลมนี่ล้าน

เขาเอาง่ายเลยถ้าสมมุติเราจะประเมิน
ดินที่ราคาสูงของประเทศไทยก่อนแล้วกัน
ศรีลมเนี่ยศรีลมเนี่ยเราขอตีเป็นตารางวานะฮะ

ล้าน หรือถนน นี่แค่ประเมินนะไม่ใช่ราคาจริงนะ ไม่ใช่
แต่เวลาเขาขายจริงสูงกว่านั้นอีก อย่างเพลินจิต
อยู่ที่ตารางวาละ
แสน ราชดำริ อันนี้คือประเมิน

ตามตามตามสถานทูตต่างเนี่ยห้าแสนถึงเจ็ดแสนห้า
สาทรเนี่ยสี่แสนห้าถึงเจ็ดแสนห้าพระรามหนึ่งอยู่ที่สี่แสนถึงเจ็ดแสนห้าสุขุมวิท สุขุมวิทก็แล้วแต่ซอย ว่าซอยไหน ก็มีตั้งแต่สองแสนหนึ่งจนถึงหกแสน อืม ต้นต้น อืม
อโศกนี่อยู่ที่ห้าแสนห้าต่อตารางวานะฮะ เออกรุงธนบุรีอยู่ที่แสนห้าถึงสี่แสนห้ารัชดาภิเษก อ่าตรงนั้นก็พรามเหมือนกัน อยู่ที่สามแสน
ทองหล่อเนี่ยโอเคล่ะก็ถือเป็นย่านคนแบบว่าสี่แสนสองพญาไทยสี่แสนพระหลโยธินสามแสนถึงสี่แสน
เพชรบุรีสองแสนสองถึงสี่แสนราชปารภเนี่ยสามแสนถึงสามแสนห้าวิภาวดีรังสิต คือแถวๆเนี้ยอยู่ที่
แสนห้าถึงสองแสนหก อันนี้คือราคาประเมินนะต้องบอกราคาประเมินนะ แต่ถ้าซื้อต่อหนึ่งตาราง หาซื้อจริง ๆ ไม่ได้หรอก
จริงไม่ใช่ราคานี้นะมันจะคูณเข้าไปอีกไม่รู้กี่เท่า อย่างงามวงวานเมื่อก่อนโอ้โหแค่ไม่กี่บาท
เมื่อก่อนงามวงวานสมัยก่อนเป็นดาราใหม่เขาขายกันอยู่ที่แสนกว่าบาทตอนนี้มันสองแสนห้า
บ้านสวยแล้วเนื้อที่เยอะมากนะ
แล้วเข้าไปต้นซอย สิบแปด เข้าไปต้นซอยสิบแปด ฉัน ดูแลไม่ไหว

อีบ้า ใช่ สิบแปดไหนสิบแปดไหนวิภาวดีวิภาวดี ลาดพร้าวสิบ
เข้าไปนิดนึงขวามือนะ

นางจะทุบบ้านแล้วสร้างเป็นคอนโด

แล้วผมก็ถามว่าแล้วย่าล่ะจะให้อยู่ชั้นไหน

บอกย่าให้กลับไปอยู่ฉะเชิงเศร้า

พี่วันหนึ่งเราอยู่ตัวคนเดียว
ไม่ได้มีครอบครัวจะอยู่อะไรกันใหญ่โต

ก็ไปซื้อที่อื่นก็ได้มั้ง

ตีเป็นห้าร้อยตารางวาของแม่ไล่ไล่ ไล่กับ ไม่ถึง

สี่สามสามแสนก็ร้อยยี่สิบล้าน
เฉพาะที่อย่างเดียวนี่คือนี่คือแค่ประเมินนะ
ราคาประเมินเฉย
มึงว่างเหรอมานั่งประเมินบ้านกูเนี่ยฮะพี่หนุ่ม
เอาง่ายแต่วันนี้ในเมืองเนี่ยอาจจะเต็มหมดแล้ว
ใช่ค่ะเต็มจริงคือ
ไม่รู้จะต้องหาเงินอีกเท่าไหร่กว่าจะได้บ้านอะ
แต่เราไปดูกันว่าตอนนี้เมื่อเทียบกันเนี่ย
ที่เขาบอกว่าที่ดินราคาสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย
อย่างเช่นบางพลีบางพลีนี่คือออกไปตรงบางบ่อ
แถวสุวรรณภูมิอะไรอย่างนี้

ซึ่งอัตราการเปลี่ยนแปลงราคาเนี่ย
สูงมากถึง สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ใช่เพราะว่าบ้านเราอยู่แถวนั้นนะ

ตอนที่ซื้อมาเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
รู้ไหมตารางวาละเท่าไหร่ สี่พัน
จริง

เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
ขึ้นไปอยู่ในประมาณสักประเมินนะคะ

นี่แค่ประเมินนะ แค่ประเมินใช่
สี่สิบปีที่แล้ว สี่พันนะไม่น่า เชื่อ คือราคา ประเมินเนี่ยจะถูกประเมินออกมาจากอย่างจากที่ดิน

ที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะประเมินให้ว่าประมาณนี้
แต่เวลาขายจริงไม่มีใครขายตามราคาประเมิน

จุดที่น่าสนใจที่ราคาขึ้นสูงคือ
บางพลีบางบ่อบางเสาทง
ตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนถึง สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์

แล้วก็มีอาจจะมีรถไฟฟ้าใต้ รถไฟฟ้าใต้ดิน

ซึ่งเขาบอกจับตาฉะเชิงเซาไอ้ตอนต้นต่อ
หรือตอนนี้บางกรวยบางใหญ่
เห็นไหมฮะตอนนี้บ้านจะไปอยู่แถวบางโยงบางใหญ่เนี่ย
บางบัวทองไซน้อย
อันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงประมาณยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
นนทบุรีปากเก็ตเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสาม
เราจะเห็นนนทบุรีตอนนี้ก็โครงการเริ่มขึ้นเยอะพอสมควรนะ

จนไปถึงแถวโซนพระขนงนี่บังนาสวนหลวงประเวทเนี่ย
อันนี้ก็ยังปรับตัวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม
เราออกไปแถวสมุทรปาการสมุทรปาการพระประแดงพระสมุทรเจดีเนี่ย

เพราะฉะนั้นวันนี้จุดที่น่าสนใจที่สุด
คือบางพลีบางบ่อบางเสาทงอะไรอย่างนี้
ยังมีเหลือเยอะเลยนะแถวนั้นนะที่ว่างๆยังเหลือเยอะ

ทุกอย่างเขาบอกว่าถ้าสมมุติเวลามันขึ้นแล้วลงยาก
แล้วสมมุติอะสมมุติเขาบอกมันขึ้นอย่างนี้แม่สมควรจะซื้อปีนี้หรือว่าปีหน้าเข้าไปซื้อ

ที่ดินน่ะเหรอโอ้โหมันก็ขึ้นทุกวันอะเนาะถ้าอย่างนั้นนะ

หมายว่าสมมุติถ้าเกิดคนมีตังค์คนจะซื้อตอนนี้เลยหรือว่ารอ

ไม่หรอกราคามันก็ขึ้นอยู่ไม่ลงหรอก
แต่อยู่ที่ว่ามันจะมีคนเวลาเสนอขายซื้อขายกันมากกว่าว่าคุณแฮปปี้ที่เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่
แต่เวลาประเมินประเมินได้ขนาดเนี้ยว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้ทรัพย์สินของเราไงว่าไอ้
ตรงจุดที่เราอยู่มันมีโอกาสโตอีกไหมแค่นั้นเอง
รางวาอย่างนี้เนาะ ใช่ เมื่อก่อนอะ แต่ปัจจุบันนี้โอ้โหมัน ไปไกลมากอย่างของมดดำเนี่ยเนอะ อีบ้า จริงถ้ามดดำ สิบแปด อะไรนะลาดพร้าวอะไรนะ เข้าไป

ประเด็นใหญ่เลยล่ะเออเนอะ

เล่าเหตุการณ์นะบอกว่าไปซื้อปลาร้าปลานินเนี่ย
มารับประทานห้าสิบบาทนะ

พอหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะคือเธอเองเนี่ยพลิกปลาไปอีกด้านนึง
ตกใจแล้วฮะมันไม่มีเนื้อ มันมีแต่กล้าง

เนี่ยครับคือเธอบอกเธอยังไม่ได้ทานเลย
ปรากฏเอาเอาเรื่องนี้เนี่ยมาแชร์นะฮะ

เออปรากฏเจ้าของร้านขายปลาร้านี่เขาเห็นนะเขาเดือดบอกแหมแบบนี้มันใส่ความกัน
เขาบอกเลยว่าไอ้ที่หายไปเนี่ยเป็นเพื่อนเธอแล้วมันกินไปหรือเปล่า เออ อ่า
เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นล่ะครับเจ้าของร้านปลาร้าเนี่ยเขาไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
กับหญิงสาวรายนี้ ล่าสุดครับคุณพรชุดาอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เป็นผู้โพสต์คลิปนี้เดินทางไปพบกับตำรวจแล้วนะฮะ
ร้อยตำรวจเอกวรทัศน์เรืองฤทธิ์รองสวัสดิ์สอบสวนสพเมืองฉะเชิงเซา
บ้านคุณนะฉะเชิงเซานะคือไปเจรจากลายเกลี่ยนะฮะ
กับทางคู่กรณีนะครับก็คือคุณพดุงศักดิ์เป็นเจ้าของร้านปลาร้าเนี่ยนะฮะ
หลังที่ก่อนหน้านี้ครับมีการไกล่เกลี่ยกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
คุณผู้ชมครับคือคุณพรชุดาคุณพรชุดาเนี่ยนะฮะ
คือเปิดเผยบอกว่าตนเองเนี่ยเดินทางมาไหว้ขอพรแก้บน
ที่วัดหลวงพ่อโสธรอยู่บ่อยครั้งทุกครั้งเลยเนี่ยนะ
จะแวะซื้อปลาร้าปลาส้มนะที่ร้านนี้อยู่เป็นประจำ
กระทั่งล่าสุดตนเองเนี่ยแวะซื้อปลาร้าที่เป็นปลานินเนี่ย
วางขายชุดละห้าสิบบาทเมื่อกลับไปถึงบ้าน
ก็นำปลาร้าที่ซื้อเนี่ยมาจะกินแต่เมื่อแกะดู
ปรากฏว่าพอพลิกปลาเท่านั้นแหละตกใจนะฮะปลามันหายไปครึ่งหนึ่ง
นี่ เหลือแต่กระดูกซี่โครงอย่างนี้ เห็นไหมก้าง
นี่ เนื้อไม่มี เนี่ยนะครับเธอก็เลยถ่ายรูปเนี่ยนะฮะ
แล้วนำไปลงในเฟซบุ๊กต่อมาเจ้าของร้านเนี่ยมาเห็นเข้านะครับ
ก็เลยทนายเนี่ยดำเนินคดีนะครับเนื่องจากทำให้ร้านเสียหาย
เดี๋ยวร้านจะคิดว่าฉันขายปลาร้าครึ่งซีก
มันไม่ผลดีกับร้านเลยเนี่ยนะฮะจนสุดท้ายแล้วมีการแจ้งความครับ
นัดไก่เกลี่ยเจรจากันเมื่อวันที่สองสิงหาคม
ส่วนทางด้านนางเรนูเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่า
เธอเองเนี่ยนะขายของตรงนี้มาสามสิบปีแล้ว
ไม่เคยเกิดปัญหาเลยยืนยันว่าปลาตัวนี้เนี่ย
มันเต็มตัว ปลามันเต็มตัวฉันขายไปเนี่ยมันเต็มตัว
อยู่ดีเนี่ยจะมาบอกครึ่งตัวได้ยังไง
เพราะก่อนที่จะแพ็คบรรจุกล่องพลาสติกอย่างดีมองอยู่ตลอดเวลา
ส่วนสาเหตุที่ปัญหาว่ามีปลาครึ่งซีกเนี่ยส่วนตัวแล้วคิดว่า
คนที่มาด้วยกันนั่นแหละ น่าจะแกะกินหรือเปล่าในรถ
พรชุดาเนี่ยไม่เห็นหรือเปล่า เออไม่รู้ตัวหรือเปล่า
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความจริงนะ ต้องให้ตำรวจสอบสวนข้อเท็จจริง
ว่าปลาอีกครึ่งซีก มัน หายไปไหน นี่ ไม่ อยู่ ไหน นี่เห็นไหมยืน
ได้นะเรนูบอกมันต้องอยู่ครบตัว เห็นไหมล่ะ เออ
มันจะหายไปไหนบอกเพื่อนมาข้างอะ แกะกินหรือเปล่า
หรือทอดเสร็จแล้วมันกรอบแล้วเนื้อ หรือตวัดลิ้น
กินไปครึ่งหนึ่ง แล้วมันหายไปได้ยังไงอะ มันก็ต้องมีคนขโมยน่ะนะ
ไม่ใช่ขโมยหมายความ ผ่านไป คือ คือถ้าเกิดว่าเต็มตัวจริงนะ หรือเขาหยิบหยิบ
มาเต็มตัวจริงแล้วมันหายไปก็แสดงว่าต้องมีคนกิน
อ่า แต่แต่ตั้งแต่แรกเราก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือไม่มี
อาจจะเป็นไปได้ไหมลงไปทอดแล้วมันติดอยู่ที่ที่ ก้น กระทะไม่ ได้หรอกมั้ง
ฉันว่าหยิบตัวผิด แต่ว่าทางฝั่งของเจ๊ที่เขาขายเขาบอกเลยบอกว่า
ดูก่อนบรรจุแล้ว เนี่ยลองดูคลิปตอนที่เขาถ่าย
อะมา เนี่ยพลิกมาปุ๊บ เป็นเรื่องอะ มันมีคนกิน
หายไปแล้ว แต่ดูวิธีการแกะแล้วมันมันน่าจะเป็นรอยแกะกินนะ
หยิบมาแทะเหมือนไก่เหรอหายไปครึ่งหรือยังไงหรือจะ
กับข้าวเหนียวไง จกกินจกกินจกกินจกกินไปครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
กล้างกล้างตรงท้ายนั่นยังหายไปเลยอะเห็นปะ ไม่จกกินจกกินจกกินเหรอ
ค่อยเล็มอย่างเงี้ยเหรอคะ ต้องมีใคร เอ๊ะมันยังไงวะมัน มันมีอยู่จริงหรือเปล่า
แต่ทำไมเขาไม่จกกินให้หมดแถบเลยล่ะจก ตรงนั้นมันเป็นท้องมีก้างพี่หนุ่ม
จกกินอย่างนี้เหรอไอ้ปลาอย่างนี้เขาทำยังไงเขาทอดเหรอ เขาทอดแล้วกินกับข้าวเหนียว
มันคือปลาส้มเหรอคะ มันคือปลาส้มนั่นแหละ มันเหมือนปลาส้มนั่นแหละ กินไม่เป็นนะดิ
ร่อยนะ บีบมะนาวหน่อยเนาะ เนาะ อร่อยเออ ทางแม่ค้าเขาบอกว่าพอทางคนซื้อเขาเขาก็ยืนยันว่าเขาถ่ายคลิปตั้งแต่ต้น
แต่แม่คะว่าก็ถ้าเกิดจะแต่ต้นจริงก็ตั้งแต่ตอนมีแม็กเย็บอยู่สิ
ถ่ายมาตอนอย่างนี้มันก็ไม่ได้ มันก็ดูไม่ยุติธรรมกับเขาเนาะ
อย่างนี้ฉันไปกินแบบว่าอะไรแพงแล้วบอกอุ้ยมันหายไปไหนครึ่งหนึ่งอย่างนี้ได้ป่ะก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้อันไหนจริงอันไหน ไม่จริง แต่ด้วยหลักจริงๆอะแม่ค้าเขาจะเอามาครึ่งตัวมาทำไมถ้าไม่หยิบผิด เออเออเออ
อาจจะพลาดอาจจะพลาด ใช่ไหมนอกจากโอเคหยิบผิดอาจจะแบบหยิบหยิบใส่ถุงผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ข้าวปลาแกะนะแม่ตอนนี้ มันเป็นข้าว ก็ไม่รู้ว่าก็ต้องมีคนกินหรือเปล่าแมวขโมยกินเหรอ
อุ้ยมันจะเป็นแมวได้ยังไงมันจะมีแมวขโมยกินปลา ปลาอย่างเงี้ยเหรอ แล้ว ครึ่งตัวอย่างเงี้ยเหรอแม่
กินมันก็กินทั้งหมดตัวดีกว่าเหรอ นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ ทำไมเขาไม่กินพริกไปด้วยล่ะ นั่นมีพริกด้วย จ๊ะ
ใช่ไหมมีพริกอยู่เม็ดนึงน่ะ ใช่ค่ะมันมันจะแบบเป็นกับ น้ำลายไหลอะ ใช่ปลาส้มแบบกินแล้วแบบบีบมะนาวนิดนึง
มดดำเคยกินไหม กิน เขาผัดเขาผัดหนุ่มตอนแรกฉันไม่เคยกิน มันเป็นอ แล้วก็ มันเป็นยังไง อร่อย
ร่อยตอนแรกชื่อว่าข่าวถ้าทำ คือเป็นปลาร้า
No no no no no no no มันเป็นปลาที่ไปหมักกับเกลือ นี่ไง
ปลาเป็นอย่างนี้ ใช่ ปลาสดๆนี่แหละแล้วก็ไปหมักกับเกลือ
ปลาส้มเนี่ยแหละ ไปหมักกับเกลือทำให้มันเกิดความสุกขึ้นมาอีกนิดนึง
เหมือนกับเป็นแหนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นก็เอามาทอด
แล้วมาทอด ก็จบ แล้วแต่คนไปทำ อย่างบางคนอย่าง
บางคนเอาไปผัดกับข้าว เอาปลาส้มเนี่ยไปผัดกับข้าว ใช่
แล้วก็บีบมะนาวนิดนึงแล้วก็เอาง่ายไม่ต้องบีบมันก็ได้
เอาน้ำปลามะนาวลาดไป โอ้โห สุดมากเลย
หรือแบบว่าอีกคนนึงเขาทำนะเอาปลาส้มอะเพื่อนฉัน
แล้วเขาทำครึ่งตัวไหม เขาไม่ทำครึ่งตัวคุณลวกกี่ตัว
เขาเอาแต่เนื้อมันออกมา เขาเอาเนื้อมันออกมาปุ๊บ อ่า
แล้วไปผัดกับสปาเกตตี้ใส่พริกแห้งใส่แบบว่าพริกไทยเม็ด
แทนเอ็นโชวี่เลยใช่ไหม ตายเขาบอกว่า
นั่นแหละแอนโชวี่ตายไปเลยเมืองนอกเมืองนายตายเอาไปผัดกับสปาเกตตี้เส้นเล็ก
แต่ปลาอันนี้มันเป็นปลาอะไรนะ ปลานิล ปลานิล
บางคนก็บอกใช้ปลาจีน โอ้ปลาจีนไม่ไหวนะมันกล้างมันเยอะ
แต่เขาเอากล้างออกไงเขาบอกปลาจีนบางคนก็แล้วแต่ว่า
แต่ละพื้นที่อะใช้ปลาอะไร แต่อันนี้อยากจะให้คุณลอง โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว
ถ้าสมมุติคุณมีเมนูปลาส้มกระเทียมกระเทียมปอกแบบใหญ่หน่อย
แล้วก็เอาแบบว่าพริกไทยที่เป็นเม็ดอะโขกโขกเข้าไปแล้วผัด
แล้วก็ใส่เนี่ย ใส่เส้นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งหน่อย สุด
มดดำคุณน่าคบมาก ทำไมอะ
มันเป็นสูตรที่ต้องไปจัดแล้ว จริง
นี่ทุ่มหนึ่งเลิกนี่ยังทันอยู่นะคะ
แล้วก็วินาทีนี้ประหยัดเศรษฐกิจด้วย
เพราะปลาตัวหนึ่งมันสามารถทำได้หลายเมนูผัดข้าวพอแล้วบีบมะนาว
เพราะจริงแล้วเนี่ยนะของไทยเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ
ที่บางทีอร่อยกว่าของฝรั่งอีก อืมจริงๆ อืม

ว่าร้านเขามีปลาครึ่งเดียว งั้นต้องไปตรวจกล้องวงจรปิด
เออ โอ้จอจะมีจากไหนอะ แต่ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายที่ไปไปเอาไปลง
แล้วบอกว่า คือถ้าเกิดไม่มีหลักฐานไปยืนยันก็ มีสิทธิ์ ถูก
โดนเหมือนกัน แล้วก็ มันเสียชื่อเพราะเขาไม่ได้ขายมา
สองสามปีเขาขายมาเป็นหูกี่ดูดูคุณคุณเรนูเมื่อกี้ก็
รู้ว่าอายุเยอะแล้วอะ อยู่มานาน อืม ก็ใจเย็นๆ
อยากรู้ว่าไปแจ้งตำรวจตำรวจเขารับรับ ก็รับด้วยนะใช่ไหม ใช่เมื่อกี้
พี่เรนูก็นะอยู่จนคิ้วเรียวเลย นี่ มานานกว่าสามสิบปีแล้ว
โอ้ ที่ไหนอะคะอยู่ที่ไหนร้านร้านอยู่ไหน จริงป่ะ เขาบอก
ร้านอยู่ตรงใกล้ใกล้วัด วัดหลวงพ่อโสธร อ๋ออยู่ฉะ
ไหม ไม่ได้ไปเลย ไม่ถามสสในพื้นที่เลยสิ นี่นี่ตลาดนี้ตลาดนี้ตลาด
นี้ จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่นี่ นี่ อ๋อในตลาด โอเค
ห้องน้ำ เดี๋ยวต้องแวะไปหาไปแวะซื้อปลาส้มมาทานของป้าเรนูใช่ไหมคะ
ป้าเรนูป้าเรนู เดี๋ยวดูป้าเรนูนะ ใช่ โอเคคุณจะกลับบ้านป่ะคุณกลับ ฉะเชิงเทราป่ะ จะฝาก ไม่ได้ ไป บ้านอยู่ลาดพร้าวกลับมาก่อนย่าอยู่ นี่ร้านนี้เห็นไหมร้านปลาร้าเนี่ยปลาร้า
ทอด นี่ ใช่ร้านใหญ่นะนี่ไงนี่ป้าเรนูนี่คุณตั๊กอ่า ร้านดังนะ เฮ้ย ไม่ใช่ร้านเล็กเลยนะบะล่ำ ปลาร้าทอดติดต่อป้าเรนู ไทยรัฐทีวีเห็นไหมไทยรัฐขายด้วยไทยรัฐทีวีเคยเอามาออก
นี่ สุด ซึ่งนางก็บอกนางก็เสีย
ชื่อเห็นป่ะเขาเอาไปทำเอาปลาร้าทอดไปทำ น้ำพริกก็อร่อย นะ น้ำพริกแบบว่าเหมือนแบบ เออ ป้า เรนู ใช่ จะ จะวีบหรือจะวืบเนี่ย ร้าน ปลาทอด จ่าวีบ อ้นเคยทานนะ เอาปลา มาสับสับสับสับเขาเรียกปลาร้าสับนะ แล้วก็ใส่เป็นพวกกระตะคงตะไคร้ลงไปนะจ่า วีบแต่เขาว่าทวีปพี่ อืมเออเนี่ยนี่นี่นี่ ใช่ไหมคุณน่าจะซื้อร้าน นี้แหละ รู้สึก ร้านเนี่ยแหละที่มาดำซื้อมาทำไอ้นั่นแหละ ซื้อฉันเคย ร้านนี้แหละเป็นร้านดังของชา อะไร เหรอ ใช่ร้าน ดังอยู่นะ

นี่นี่นี่เห็นไหมห้อยกันในปลาเห็นไหมล่ะเป็น จริงๆแล้วปลาเขาอร่อยร้านนี้ปลาเขาอร่อย นี่ไงจริงๆด้วยปลาร้าทอดทรงเครื่องผัดกะเพราอันนี้เด็ดจริงร้านเดียวกัน อันนี้ปลาแดดเดียว นี่ ขีดละสามสิบบาทเนี่ยนะ อันนี้แหละไปซื้ออย่างเงี้ยแล้วมันจะมีอันที่เหมือนแบบ
คุณจริงต้องไปทอดกรอบร้านนี้แหละจริงขายมานานแล้ว
ป้าเนี่ย เคยได้ยิน ชื่อ นาน สามสิบปีอะ หายไปได้ยังไงเนาะ ก็นั่น น่ะสิ อะ เรามาดูสภาพอากาศวันนี้กันหน่อยดีไหมคะ เชิญครับ อะมาดูจาก ปลาร้ามาดูว่าสภาพอากาศวันนี้นะคะทางด้านอีสานตะวันออก เอาพรุ่งนี้ฝนตก
ฝนยังตกหนักอยู่นะคะ เตือนน้ำท่วมน้ำป่านะกทมก็มีด้วยเหมือนกันเขาบอกวันนี้วันที่สี่นะคะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยทางด้านกรมอุตุวิทยาพยากรณ์อากาศนะคะ บอกว่าร่องมรสุมยังพาดผ่านภาคเหนือตอน
จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้นะคะโดยเฉพาะในคลื่นลมบริเวณอันดามันตอนบนเนี่ยจะมีทะเลคลื่นสูงประมาณสองเมตรเลยนะแต่ว่าทางด้านของตอนล่างอ่าวไทยก็

ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว
ดูภาพไลโอเมื่อกี้ไว้นะคะพรีเซนเตอร์ชายนะคะ ไรโอนี่นะฮะแชมพูปิดผมขาวนะครับ
ไม่มีอะไรปิดผมได้นอกจากไรโอ

สีดำสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีน้ำตาล

อีกรูปนึงมาเขาบอกชาวเน็ตไปขุดภาพหนุ่มกัญชัยกับบอล
ขอดูไลโอก่อนไม่ได้เหรอ
สิ่งเดียวที่ปิดผมได้ไลโอแชมพูปิดผมขาว

กลายเป็นกระแสร้อนขึ้นมาเมื่อวานนี้ระหว่างบอลเชิญยิ้มกับเอออะไรนะ โชค โชค
เขาให้โชคเนี่ย ทำเป็นผู้รู้ผู้ดีอีกแล้วกูงงงแต่ละอย่างกลับมาให้เขามาร่วมงาน
อีกห้าสิบคิวที่เหลือเนาะพร้อมทั้งยังออกเงินค่าเครื่องบินเนี่ย
ให้ทั้งสองฝ่ายไปทำการแสดงที่นครศรีธรรมราช
โอ้โหคุณนี่มันเป็นคนดีจริง มันดีแบบว่าเหมือนอีกนิดนึง คนดีเท่
มันบรรลุโสดาบันได้ จริง อ่านจบแค่นี้พอไม่ต้องอ่านต่อ
ปรากฏล่าสุดเนี่ยหมวยอริสราหรือดรหมวยอริสราเนี่ย
เขาถามว่าหมดค่าเครื่องบินไปเยอะเลยใช่ไหมคะคุณหนุ่มกัญชัยประมาณหนึ่ง
ลงแบบนี้เออมันก็พอแล้วแต่ชาวเน็ตก็ไปขุดภาพนี้
มาฮะเมื่อเจอรูปหนุ่มกัญชัยกับบอสเนี่ยฉันบอกแล้วมันเป็นตาบาปตลอดชีวิต
เธอ ตราบใดมันเป็นตาบาปตลอดชีวิตเราอะเธอไม่ต้องคิดหรอก
มาภาพมา น่ะดูรูปนี้ปั๊บรูปข้างหลังอีหนุ่มดูสิ
มันเป็นตาบาปจนวันเราตาย จริงหรือไม่ โอ้ยตายเพิ่งเห็นนะเนี่ย
เราจะเปลี่ยนอาชีพหรือเราจะทำมันจะเป็นตาบาปเราไปตลอดชีวิตหนุ่ม
คือผมบอกเลยนะเรื่องนี้นะ เนี่ยชาวโซเชียลชาวเน็ตนี่นะ
แกงผมหม้อใหญ่มากเลยเรื่องเนี้ย แล้วดูอันนี้ดู เขาไม่แกล้งเขารัก
ดูอันนี้เขียนภาพที่อะไรนะมดดำนะภาพภาพที่คนทั่วไปเห็น

น่ะ มันจะเป็นตาบาปของเราอย่างนี้ตลอดชีวิตเธอ การ แสดง มันคือการแสดงค่ะท่านผู้ชม
ระดับหนึ่งระดับข่าวใส่ไข่เราต้องให้เยอะ อะมา
นั่นคิ้วใช่ไหม โอ้ย โดนใจจริงเต็มเต็มอะ
เราไปซื้อลิขสิทธิ์ที่ไหนทิ้งไว้แต่วันนี้เรารวยกันแล้วเธอ
เฮ้ยเปลี่ยนเถอะกูอายเขาจริงๆเลย
เนี่ย ดี จริงหนุ่มเราไปซื้อหนังมาเผาเล่น

เพราะวันนี้เราก็เริ่มมีเงินกันแล้วไปซื้อหนังมาเผากันไหมเธอ

อันนี้พจน์อานนท์เพิ่งส่งข้อความมาคุยด้วยเองเนี่ย

ไอ้เหี้ยอุ้ยขอโทษ

มันจะเป็นตาบาปของเราอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตเธอ

กูดูภาพที่ไลโอเลยนะ

ทำใจกับสิ่งอดีตที่เราทำไปแล้ว
พี่จะบอกให้นะมดดำไม่ควรชวนพี่ไปรู้
อีหนุ่มไม่จริงฉันไม่เคยชวนใครไป
เอาไหนเล่าก่อนไหนเล่าก่อนใครชวนใครมันนานแล้วพี่เราอย่าไป
ถ้างั้นถ้าสมมุติเราเล่าต่อไปรูปรูปรูปอุบัติอย่างนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้
โอเคคือมันคือ หนัง มันคือ หนัง หนังเมื่อปีไหนคะ ไม่หรอกมดดำ มาชวนไป

ท่านนี้เลยนะคะท่านที่เราคุ้น

คุณไม่ได้ตังค์เพิ่มอีกไหม ไม่ได้

ทำลายชีวิตฉันเลยเนี่ย

นตอนนั้นจะสิบกว่าปีที่แล้วอะ

เท่าไหร่วะสามหรือห้าวะจำไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย

คือที่เป็นรับเชิญเพราะว่ามดดำชวนไป

คือเมื่อก่อนจะต้องกินข้าวเย็นด้วยกันทุกวัน

ใช่เสร็จแล้วปุ๊บมดดำก็จะถ่ายหนังถ่ายอะไรเนี่ย

แล้วก็ต้องไปกินข้าวเย็นอะไรก็คือจะว่างแล้วไง

ตอนนั้นนางยังไม่แต่งงานยังไม่มีลูก

ตอนนั้นยังเป็นยังเป็นไอ้กัญชัยอยู่

เดี๋ยวโกรธกูอีกเดี๋ยวไม่ปลอดภัยต่อชีวิตกูอีก

แล้วนางก็ติดมันไปถ่ายหนังนางก็เลยไปด้วย
ก็เลยไปเข้าฉากเป็นแขกรับเชิญ

แล้วก็ไปถึงเสร็จพี่พศเขาก็เอาแบบไปไปเนี่ยแหละฮะ
เออ แต่พอดูว่าหูเดือดกันมากเนอะ กิ๊บออกนะ

แต่วันนี้ภาพที่ออกมาคือสิ่งที่ทำให้เมื่อวาน หนุ่ม แล้ว

ไม่รู้ว่าพวกเราจะต้องโดนตาบาปอีกนานแค่ไหนด้วยนะ

คิดอะไรไม่ออกให้ดูภาพไลโอนะคะ

ดูภาพไลโอไว้แล้วกัน
ก็มีวันหนึ่งอะที่แบบเอารูปนี้ไป
หลานอ๋อเธอยังไม่ได้รู้สึกหนุ่ม

ลุงทำไมลุงต้องทำอย่างนั้นเหรอ

เหมือนโดนหลานเอาเท้าถีบหน้าเธอ

มันถามลุงลุงทำอะไรอะแค่เนี้ย
เหมือนโดนหลานเอาเท้าถีบหน้าจริง

ไม่รู้อะโอ้โหฮะ

แค่นั้นแหละก็คือเป็นอีกหนึ่งแสดงนะครับ

ที่เขาโพสต์นั่นแหละเราเป็นน้องเป็นเพื่อนก็

ถ้าเกิดว่าเพื่อนสบายใจที่จะเล่าเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังเอง
ส่วนเรื่องที่โพสต์ฟาดตอนก่อนหน้านี้เนี่ยจริงมันไม่มีอะไรเลย
หนิงกับพี่เจี๊ยบโสภิตภาลงละครพร้อมกัน
ของหลิงสิบห้าของพี่เจี๊ยบสิบเจ็ด
ซึ่งตอนนี้ตัวอย่าง teaser มันก็ออกมาแล้ว
มันค่อยลิงก์กับแคปชั่นที่เราโพสต์ไป อ๋อ

โปรโมทละครส่วนเรื่องของโอก็ ไม่มีอะไร

โอเคพักก่อนเดี๋ยวกลับมา
ต้าต้าต้า

กลับมาที่ข่าวใส่ไข่นะคะ
แรงไม่หยุดจริงเลยนะ
เรามาพูดถึงเรื่องของบุพเพสันนิวาสสองกันหน่อยดีไหมคะ
ตอนนี้ทะลุ สองร้อยยี่สิบ ล้านไปแล้วนะ
คุณโป๊ปออกมาปลื้มมากแล้วก็ขอบคุณผู้ชม

สำหรับภาพยนตร์บุภเพสันนิวาส สอง
หลังจากที่เข้าฉายเพียงแค่ หนึ่งสัปดาห์
โกยทะลุไปเลยนะคะ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท

นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังไปฉายในต่างประเทศด้วย
นี่เพิ่งรู้นะคะว่าเขาไปฉายที่ลาว ที่ออสเตรเลีย อ่า
กัมพูชา สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย
ยังไม่หมดบรูไนเวียดนามและอีกหลายประเทศเลย นะ อืม
เขาประกาศเลยนะว่าทำเงินสูงสุดตลอดกาลในประเทศลาวด้วย
ตอนนี้เหรอคะ ใช่นะคะคุณโป๊ปก็เลยมาเปิดมาเปิดเผยใน เฟซบุ๊ก เลยนะคะ
บอกว่าขอบคุณผู้ชมมากๆตอนทำงานก็สนุกมาก
ร่วมงานกับทีมงานทุกคนก็ทุกคนตั้งใจทำงานกันอย่างมาก
เชื่อได้ว่าความสุขนี้จะส่งต่อไปถึงผู้ชมแน่นอน
แน่นอนเลยค่ะคุณโป๊ปคุณขอเป็นคนหนึ่งเลยที่ภูมิใจกับคุณมากๆเลยค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวส่งเวลาต่อให้กับทางไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

สดกว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา